พ่อค้าแม่ค้าบางทีเราขายของเขาจะมีเขาเรียกว่าตะก้า
เอาไว้ทอนเงินเนอะ เออใส่ไว้ตรงตะกร้า ตะกร้าใส่เงิน
แล้วก็วางไว้ที่โต๊ะขายของค่ะนะฮะก็จะมีลูกค้าที่มันไม่ใช่ลูกค้าหรอกครับ
เป็นมิจฉาชีพแฝงตัวเป็นลูกค้าทำดีเป็นซื้อข้าวซื้อของ
พอแม่ค้าเขาเผลอหน่อยก็หยิบตะก้าไปเลย
ไปดูภาพเหตุการณ์เพราะทุกอย่างกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ครับ
นี่ฮะมาแล้วลูกค้าขี่รถจักรยานยนต์มา
แม่ค้าก็ขายคงขายของกันไปหันคือนั่นน่ะตะก้าสีฟ้าเห็นไหม
เขาใส่เงินอยู่อะซื้อข้าวซื้อของยังไงยังไงอ้าว
ไปแล้ว นี่ฮะแม่ค้าพยายามจะดึง ฉกไปง่ายๆ
แต่ดึงไม่ได้นะฮะคนขับรถจักรยานยนต์ได้ตะก้าเงินไปเรียบร้อย
นะครับนี่แม่ค้าโอ้ยหมดการเงินขายของกันนี่ฮะ
วิ่งหน้าตาตื่นกลับมานะครับโดนขโมยไปเรียบร้อยครับ
คลิปนี้เพจสมาคมกู้ภัยอำเภองาวเอาไปโพสต์เอาไว้
เพื่อให้ติดตามคนร้ายเพราะทะเบียนรถเห็นชัดเจน
นี่ไงกำลังจะชัดเจนมุมนี้เห็นไหมแม่ค้าพยายามดึงไม่ไหวครับ
ไปแล้วครับไปแนบเลยนะฮะแล้วก็มีคลิปที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้ด้วย
ขณะที่เจอคนร้ายขี่รถจักรยายนคันเดียวกันหลบหนีไปอยู่บนถนน
นี่ครับเขาถ่ายเอาไว้ได้เลย แล้วไปย้อนสอนฝั่งนู้นนะฮะ โอ้

เกิดขึ้นเมื่อวานนะคุณผู้ชมตอนเช้าที่ร้านขายของชำชื่อว่าร้านป้าเชงนะฮะอยู่ริมถนนสายลำปางงาวนี่แหละนะสองสามีภรรยาเจ้าของร้านเองก็พาตำรวจมาดูจุดเกิดเหตุเล่าเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นให้ตำรวจได้ฟังด้วยนะครับ
คือคนร้ายคนนั้นทำทีมาซื้อของแต่มาซื้อลูกอม ค่ะ ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดหน้าร้านขายของชำซื้อลูกอมหน่อย
ผิดปกติแล้ว ผิดปกติทำไมมาซื้อแค่ลูกอมแต่ไม่ยอมลงจากรถจ่ายเงินเสร็จมันก็ไม่กี่บาท
แล้วก็วนรถออกมาอีกฝั่งหนึ่งไม่ลงจากรถแล้วก็นะฮะเห็นแหละ
คงเห็นสักพักใหญ่แล้วล่ะ ต้องการตะก้าเงินก็ฉวยเอาไป อืม
แล้วในเงินนั้นอะ ห้าพันอะ โอ้โห เขาขายของมาก็เงินที่มีอยู่ทั้งหมดนะห้าพัน
นะฮะตอนนี้ตำรวจก็ทราบบ่อแสของคนร้ายเพราะว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
รถคันที่คนร้ายขี่ก็เป็นรถที่ขโมยมาอีกนะฮะ
ตอนนี้ใครทราบบ่อแสคนร้ายติดต่อไปได้
เจ็ดหกไหมคะเจ็ดหกเจ็ดหก สามศูนย์เจ็ดหกหนึ่งกม.

ซึ่งเจ้าของเขาแจ้งความเอาไว้แล้ว

ค่ะ นะฮะก็ถ้าเกิดใครทราบเบาะแสไปติดต่อไปที่สภ.งาวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เนี่ย
ข่าวนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ
ขโมยขโจรตอนนี้เยอะจริงตังสตงสตังค์เก็บไว้ให้มิดชิดนะคะ